คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่านะคะเรื่องราวของซุปเปอร์สตาร์นะคะ
ในวงการบันเทิงของบ้านเรา หลายคนคงจะทราบนะคะว่า
แต่ละคนเนี่ยกว่าจะก้าวมาสู่เป็นดวงดาวบนฟากฟ้าเนี่ย
ต้องฝ่าฟันแบบเขาเรียกว่ามรสุมชีวิตความยากลำบากมากมายจริงเลยนะคะ
พาไปดูคนแรกนะคะเชื่อว่าหลายคนคงจะพอทราบข่าวมาบ้างแล้วนะคะ
เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงของเราค่ะพี่แอนทองประสมนะคะ
แอนเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในทุกด้านค่ะ
และตอนนี้นะคะก็เป็นผู้หญิงที่มีชีวิตดีนะคะ
แล้วก็เป็นอย่างที่สาวหลายคนฝ่ายฝันนั่นเองค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่พี่แอนยังเป็นเด็กนะคะที่กำลังเข้าสู่วัยสาว

ก่อนจะเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะเธออยู่ในครอบครัวธรรมดาค่ะ
ทำให้ต้องสู้ชีวิตทำงานหลายอย่างเพื่อดูแลตัวเองนะคะ
อย่างเช่นไปล้างชามที่โรงเรียนค่ะเพื่อแลกกับการกินอาหารฟรีนะคะ
ร้อยมะลิขายมาลัยเสื้อผ้าใหม่ที่จะมีก็ไม่ได้ใส่คุณผู้ชมนะคะ
ที่มีก็ขาดแล้วขาดอีกค่ะเวลาป่วยเงินรักษาตัวเองก็ไม่มีนะคะ
แถมช่วงนึงนะคะพี่แอนเคยให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่า
เคยทำงานเป็นสาวโรงงานมาก่อนด้วยแต่ด้วยความสวยนะคะ
แล้วก็ฝีไม้ลายมือทางการแสดงไม่ธรรมดาค่ะ
พอเข้าสู่วงการพี่แอนก็ค่อยพิสูจนฝีมือจนได้เป็นนางเอกยอดนิยมจนมาถึงปัจจุบันเลยล่ะค่ะ
ที่สำคัญพี่แอนมีความกระตันยูด้วยเนาะสุดยอดจริงค่ะ
ใช่ค่ะไม่ธรรมดาจริงนะคะสำหรับพี่แอนนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะที่ชีวิตดิ้นรนเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ก่อนจะมาเป็นตลกซุปตาในทุกวันนี้ค่ะพี่หม่ำจกมกนั่นเองนะคะ
คือทุกวันนี้แน่นอนว่าพี่หม่ำเนี่ยเป็นขวัญใจคนไทยทั้งประเทศไปแล้วค่ะ
เพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยทำให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะได้เสมอเลยนะฮะ
แต่ก่อนที่จะมาถึงทุกวันนี้บอกเลยว่าลำบากถึงขนาดที่ว่านอนข้างถนนก็ผ่านชีวิตแบบนั้นมาแล้วนะคะ
เจ้าตัวเคยเล่าให้ฟังถึงชีวิตสมัยเข้ากรุงแรกคุณผู้ชม
นั่งรถมาจากยะโสธรบ้านเกิดเลยค่ะมีเงินติดตัวมาทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยไม่ถึงร้อยบาทนะฮะ
แล้วมาถึงเมืองหลวงขนาดนี้เอาอะไรกินดีถึงแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนค่ะหาที่นอนแถวบขศนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นค่อยได้มาทำงานในคณะตลกแล้วก็มีคนเห็นแววค่ะเลยให้โอกาส
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตตลกชื่อดังแล้วก็ปังปุริเย่มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ยอดเลยนะก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องผ่านอุปสรรคมาก่อนนะเหมือนผู้หญิงคนนี้เลย
น้องพันธ์วรการค่ะนักร้องสาวเสียงดีค่ะมีเพลงเพราะแล้วก็ฮิตมากมายเลยนะ
แต่รู้ไหมคะว่าพัฒน์เนี่ยเป็นหนึ่งคนนะที่ชีวิตเนี่ยต่อสู้มาไม่เบาเลย
เติบโตค่ะในชุมชนแออัดนะคะแล้วก็อยู่ในครอบครัวนักดนตรีค่ะแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
เลยมีโอกาสทำงานร้องเพลงกับวงของที่บ้านตัวเองนั่นแหละตั้งแต่เด็ก
ก็ไปรับจ้างร้องเพลงตามงานวัดตามงานบวชบ้างจนเริ่มเข้าสู่การประกวดร้องเพลงที่ใหญ่นะคะที่ใหญ่ขึ้นก็ของแกรมมี่นี่แหละ
แม้ว่าพันธุ์นะคะจะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอบายมุกเอาว่ากันตรงๆเนาะอยู่ในชุมชนเนาะ
แต่ด้วยตัวเองค่ะที่หลงไหลเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เดินตามฝันมาตลอดเลยทำให้กลายเป็นนักร้องดังมากมากเลยยุคหนึ่งจนทุกวันนี้ค่ะแต่งงานสร้างครอบครัวที่สวยงามแล้วก็ยังมีผลงานเพลงเพราะนะคะออกมาให้แฟนแฟนเนี่ยได้ติดตามกันเรื่อยเลยนะคะอยากให้เรื่องราวของคนบันเทิงเหล่านี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจจริงให้กับคุณผู้ชมนะคะอันนี้ที่
เราสังเกตได้เลยคืออะไรไหม คือนักคนเนี่ยเขาคิด ดีเขา ใฝ่ดี เขารักตัวเองอยากจะ ให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมันพัฒนาต่อกว่านี้ ทำให้แบบว่ามันดีขึ้นกว่านี้ นะ คะก็ถือ เป็นแรงบันดาลใจเนาะ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ที่สำคัญอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกความกตัญญูก็สำคัญเหมือนกันนะคะ อืม ที่ว่านอน ใช่ค่ะถูกต้อง